ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ

วันนี้เสื้อสงครานเลย ค่ะ
ทนายเดชาพูดถึงกรณีที่

ทนายเดชาบอกว่าก่อนหน้านี้คุณแม่คุณแตงโมเนี่ย
ได้ไปแจ้งความเนี่ยเพราะว่าคุณแม่มีความรู้สึกว่า
พูดของคนมีสีคนนี้ ทำให้แม่คุณแตงโมได้รับความเสียหาย

คุณแตงโมเป็นเด็กเอ็นนะ

คุณแม่ก็ไปเล่าให้ตำรวจฟังว่าแม่เสียหาย

ก็ต้องรอให้ตำรวจพิจารณา
หากเป็นการใส่ความผู้อื่น

ที่จะออกหมายเรียกหรือว่าออกหมายจับ

หากนายสันทนะจะฟ้อง
ร้องตนทนายเดชาบอกว่า

แล้วตัวผมเองก็เป็นทนายความ
ไม่ต้องไปจ้างทนายที่ไหนด้วย

ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย
ความว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น ถ้าผมไม่ได้ทำความผิดมาฟ้องผมผมก็ฟ้องกลับเลยนะนะครับทันทีเลย คงไม่รอช้าแล้วครับ วันนี้ทนายเดชายังบอกกับเรานะครับ

ที่ชอบไปไลฟ์แล้วก็มีการพูด

ท้าทายแล้วก็ให้ข้อมูล
เท็จเกี่ยวกับเรื่องจากจินตนาการ

ไปใส่ข้อความเท็จลงในคลิป

คดีคุณแตงโมที่เกิดขึ้นเป็นเรื่อง

นี่ก็จะถูกดำเนินคดีเหมือนกัน ค่ะ

ในการที่จะปิดช่องเหล่านี้ด้วย

หลังจากนี้ไปเนี่ยสงสัย
บุคคลเหล่านี้อาจจะต้องไป
ไลฟ์อยู่ข้างถนน

บุคคลเหล่านี้เขาผิดข้อหาอะไร

ก็ถ้าจะฟ้องก็เป็นโทษความผิด

การแจ้งความเท็จการหมินประมาท

หรือว่าเรื่องของพรบลิขสิทธิ์อีกนะ

เท่าที่คุยกับตำรวจในทางลับอาจจะประมาณสักสิบคน

เขาจะประสานกับกระทรวง
ดีเอสแล้วก็ปทปิดช่อง

นะครับนะเขาเล่าให้ผมฟังนะก็คือปิดหมดเลย
บางคนก็เคยมีเฟซบุ๊กก็โดนปิดไปแล้วเห็นนะ

ต่อไปก็ต้องไปไลฟ์สดอยู่ข้างถนน
นี่ล่าสุดทนายเดชาบอกว่า

สอสอพลังประชารัฐก็ออกมาเรื่องคดีนี้อยู่เหมือนกันนะฮะตอนนั้นก็มาช่วยลุงนิดใช่ไหม
คนหาปลาแล้วก็ไปช่วยคุณกติกเรื่องคดีอยู่เหมือนกัน
ทนายเดชาบอกว่าเป็นเพื่อนกับคุณศิระได้คุยกันอยู่
คุณศิระเนี่ยบอกกับทนายเดชาว่าหลังจากส่งสำนวน ส่งฟ้องอะไรของคดีคุณแตงโมเรียบร้อย
คดีใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มฟ้องนักการเมืองหนึ่งคนกับคนมีสีอีกหนึ่งคนที่ตาขวางหน่อย
ใครก็ไม่รู้ เนาะ แล้วจะฟ้องนักแสดงที่ไปกล่าวใส่ร้ายคุณกติกด้วย ใครก็ไม่รู้
ซึ่งสุดท้ายแล้วบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะต้องไปอบอุ่นในโลกออนไลน์
แต่ไปเดียวดายที่หน้าบันลัง
โอ้โหแต่ละคำของทนายเดชาวันนี้เนาะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าอย่างเคสคุณกติกเนี่ย
จะใช่คนเดียวกับทนายเดชาหรือเปล่าที่ว่าจะไปฟ้องไปฟ้อง
ทนายเดชาบอกแม่ มันก็น่าคล้ายนะ อ่า อืม

เช้าที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับเช้าวันนี้นะฮะสสเต้มงคล
กิจได้ติดต่อมาหาทนายเดชา บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไปที่
จะไม่สามารถห้ามปรามอะไรกันได้ คือถ้าเป็นถึงสอสอก็อยาก
ให้คิดเอาเองว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแล้วข้อมูลที่เพิ่งแถลง
ออกมาเนี่ยวันนั้นที่ตั้งโต๊ะแถลงกันเนี่ย มันดูเหมือนแบบโอ้โห
เป็นหนังเจมส์บอลมากไปหรือเปล่า รองเท้าเปลี่ยน สีทรงผมไม่
เท่ากันตัวปลอมสลับร่างสลับเรือคือข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันมาจาก
ในหนังหรือเปล่าก็เลยอยากฝากไปถึงสสเต้มงคลกิจกับ
ทีมงานว่าขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ หลังจากปิดคดีเนี่ย จะมี
การส่งต่อเรื่องไปที่อายการแล้วก็เตรียมส่งฟ้องผู้ต้องหา
จากนั้นอีกหนึ่งเดือนจะมีการนัดขึ้นศาลถ้าปิดคดีคุณตังโมนะฮะ
ที่ตำรวจแถลงนะครับคาดว่าช่วงสักสิบแปดเมษายนเนี่ยจะ
เป็นการสืบพยานโจทย์จำเลยอะไรต่อไปเนี่ยทนายเดชาก็เล่า
ขั้นตอนทางคดีอะไรให้ฟัง อ่าก็ถ้าในส่วนตำรวจก็น่าจะช่วง
นี่แหละหลังสงครานก็คงจะปิดคดีในส่วนตำรวจได้ ค่ะก็